เฮ้ย มานี่ มานี่

มานี่ มานี่มานี่ ไปไปไป ไป ไปไป ไปโรงพยาบาลเราเก็บเงินแล้ว

รู้จักไง ทีนี้ก็เลยให้ออกไปก่อน
ทีนี้ก็พ่อเขาก็ตามไปกลับมา พอกลับมาอีก

จับไว้ เพราะว่าพ่อเขาตามมาไง พระจะจับไว้เพราะ

ไหมใจก่อน

ทีนี้ก็เห็นรถโรงพยาบาลมาก็เลยบอกให้พระรีบจับ

เพราะว่าตามที่ได้ยินมาว่าพ่อเป็นคนแจ้ง

รถโรงพยาบาลมาถึงที่ก็เลยบอกพวกพระ

จับไว้เดี๋ยวมันจะไปไปไกลแล้วจะจับยากขึ้น

เอ่อพระอาจารย์คนแรกที่ไปกอดก็

ปุ๊บ พยายามจะวิ่งไล่ตามเพื่อจับให้ให้พ่อเขาอะไร
กันเขายิ่งตกใจเขาก็วิ่งหนีเต็มกำลังของเขาเลย
อาตมาก็วิ่งเต็มกำลังตามในคลิปนั่นแหละสุด สุดแรงเหมือนกันเพื่อจะให้ทันเขา
แต่ก็ตอนนั้นก็คือหมดแรงแล้วครับ
เขาก็ มีดิ้นบ้างอะไรบ้างก็พยายาม
ก็พยายามปลอบให้สงบลงสุดท้ายก็
เออ นั่นแหละ ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ หอมเนี่ยมัน อ่าอ่าจับมือมา แล้วก็เอา มือมามา หอมมา เออมาเออ
มันเป็นสิ่งที่แบบในในคลิปเป็นสิ่งที่ประทับใจมากครับ

มันไม่เคยเกิดเกี่ยวการจับกุมแบบนี้แล้วถ้ามันจบด้วยดี